คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้ดีกว่าค่ะ
อุ๋ยเล่าไปต่อเนื่องอยู่สักระยะหนึ่งกรณีที่กาญจนบุรี
นางสาวฟารีดาค่ะ ที่ถูกฆ่าปาดคอครับ
แล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ในคลองที่อำเภอท่ามกาบ
คือตำรวจบอกว่าคนที่ติดต่อกับผู้เสียชีวิตเป็นคนสุดท้าย
แล้วหลักฐานมันชัดว่าน่าจะเป็นคนก่อเหตุ
มันคือปุ๊ดอนรักหรือนายสมโชคเผือกเงินอายุสามสิบแปดปี

เมื่อวานชื่อลุงปอลุงปอ ลุงปอปลา
ลูกของผู้ตายบอกเคยเห็นแม่เนี่ยไปเจอลุงปอแล้วไปเอางงเอาเงินจากลุงปอ
ก็ตำรวจบอกคนนี้แหละพี่อุ๋ย
ที่คุยกับนางสาวฟารีดาผู้เสียชีวิตเป็นคนสุดท้าย
ติดต่อด้วยเป็นคนสุดท้ายแล้วหลักฐานมันชัดหลายอย่างมาก
แต่เจ้าตัวยังปฏิเสธอยู่นะคะ เจ้าตัวยังปฏิเสธอยู่นะคะ ครับ
นายสมโชคเผือกเงินหรือปุ๊ดอนรักอายุ สามสิบแปด
หรือลุงปอที่เล่าข่าวไปอะค่ะ
เขาก็เข้าพบตำรวจเขาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ว่าเขาไม่เกี่ยวเขาไม่รู้เขาไม่เห็นเขาไม่ได้ฆ่า
กรณีนางสาวฟาริดาโสภาอายุยี่สิบแปดที่ถูกฆ่าปาดคอทิ้งศพ
ในคลองปรากฏนะคะที่ท่ามะกา
ก็คุยกับตำรวจอยู่สามชั่วโมงกว่าค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ก็เป็นคนนำสืบเลยนำสอบปากคำเลยก็คุยด้วย
บรรยากาศเครียดมากนะจนสิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ก็นำตัวนายสมโชคคนนี้ค่ะไปที่ห้องประชุม
แจ้งข้อกล่าวหาค่ะสุดท้ายถูกแจ้งข้อกล่าวหาค่ะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็มีการอ่านหมายจับ
ขออนุมัติศาลก่อนหน้านี้ต่อหน้านายสมโชคเลย
ตำรวจนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มขยายผลเพิ่มนะคะ
พลตำรวจรีไพโรธคุ้มภัยผู้บังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดกาญจนบุรีก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวบอกว่า
คือพอได้ผลการ ชนะสูตรศพของ นางสาวฟา ริดาค่ะ เขาเขาไม่ได้ทำแต่ว่า รู้จักเขา
ว่าถูกทำร้ายจนเสียชีวิตคนร้ายใช้ของมีคมเชื่อดคอจนหลอดลมขาด
ตำรวจสอบปากคำพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิตหลายคนนะคะ
สอบปากคำนายสมโชคหรือปุ๊ดอนรักคนนี้ค่ะเพราะคนนี้น่าสงสัยตั้งแต่ต้น
เกี่ยวข้องกันก็คือโทรศัพท์ติดต่อพูดคุยกับผู้เสียชีวิตคือคุยด้วยกับผู้เสียชีวิตเป็นคนสุดท้าย
แล้วหลักฐานมันมีน้ำหนักมากว่านายสมโชคคนนี้น่าจะเป็นคนก่อเหตุ
คือผู้เสียชีวิตติดต่อกับนายสมโชคหรือในปุ๊ก่อนจะหายตัวไป
มีการนัดเจอกันสองครั้งก่อนจะเกิดเหตุในวันที่ยี่สิบสามตุลาคม
จากการสอบปากคำนายสมโชคหรือในปุ๊ยอมรับว่าคบหากับผู้เสียชีวิต
แอบให้เงินใช้ในลักษณะเลี้ยงดู
ส่วนแรงจูงใจในการก่อเหตุฆ่ายังไม่รู้ค่ะ
เพราะตัวนายสมโชคหรือในปุ๊ยังปฏิเสธว่าไม่ได้ฆ่า

แต่จากการสอบปากคำน้ำหนักมันชัดมากนะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ขอทางครับขอทางขอทางขอทางขอทางขอทาง พี่พี่ลงลง รบกวนขอทางหน่อยครับ หลบหน่อยค่ะ
หลักฐานมันชัดจากการสอบปากคำน้ำหนักมันชัดว่าใช่
ตำรวจและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนำหมายค้น
ไปค้นบ้านพักของนายสมโชคหรือในปุ๊
ไปตรวจยึดมีดปอกผลไม้ที่บ้านพักนะคะเจอในห้องน
นำไปส่งตรวจพิสูจน์หาคราบเลือดนะคะ
ไม่แน่ชัดว่ามีดเล่มนี้หรือเปล่าที่ใช้ในการก่อเหตุ
แต่ลักษณะการเก็บมีดเล่มนี้มันแปลก เก็บไว้แบบมิดชิดผิดปกติ

ทำไมไปเก็บเอาไว้กับอุปกรณ์อื่นที่มันไม่เกี่ยวข้องกันเหมือนซ่อนนะคะ
คล้ายแบบนั้น แล้วไปเจอ เคส โทรศัพท์สีแดงตกอยู่ที่กองขยะ
ค้นต่อเจอโทรศัพท์อยู่ใกล้ๆกัน
ห่างจากบ้านของนายสมโชคหรือในปุ๊เนี่ยไม่เกินสิบเมตร
ทิ้งอยู่ในป่าหลังบ้านคำถามคือโทรศัพท์ใครเคสใคร
ทำไมต้องแอบไปทิ้งแบบนี้สงสัยว่าเป็นโทรศัพท์ของผู้เสียชีวิต
เพราะแม่สามีของผู้เสียชีวิตเคยให้ข้อมูลว่าเขาใช้โทรศัพท์สีแดงอะค่ะ
แล้วมันก็ตรงกันก็เนี่ยต้องเอาไปเก็บลายนิ้วมือเห็นไหมคะ
ส่งตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ ส่วนปริศนาโทรศัพท์ของน้องฟาริดาที่เสียชีวิต
ที่ถูกใช้หลังจากที่เกิดเหตุนะคะ ก็คือเครื่องที่เจอหลังบ้านของนายสมโชค
หรือในปุ๊นั่นแหละ คือเหมือนกับมีการเปลี่ยนโปรไฟล์ เฟซบุ๊ก
ตุลาคมเป็นรูปคุณอ้อมตอนเวลา๒๓นาฬิกาสี่นาที
ซึ่งเธอก็งงเหมือนกันเธอบอกว่าเธอไม่รู้จักผู้เสียชีวิตกับครอบครัวเลย

ทีนี้พอสอบสวนก็เลยรู้มาว่านายสมโชคหรือในปุ๊
เป็นคนถือโทรศัพท์ของผู้เสียชีวิตเอาไว้หลังเกิดเหตุ
ก็เลยเปลี่ยนภาพเพราะแอบชอบคุณอ้อม
แต่คุณอ้อมไม่รู้คุณอ้อมไม่เกี่ยวไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
แล้วก็ไม่ได้ชอบด้วยเปลี่ยนเป็นภาพคุณอ้อมเฉย
นาทีต่อมาก็คือ ยี่สิบสามนาฬิกาเจ็ดนาทีในปุ๊
เปลี่ยนอีกเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นสลิป
ที่ผู้เสียชีวิตโอนเงินให้นายนพดลสามีห้าสิบบาท
เป็นค่าขนมลูกที่ฝากเลี้ยงเอาไว้
เมื่อ ยี่สิบสอง ตุลาคมตอนตีหนึ่งกว่า
หนึ่งนาทีต่อมาโปรไฟล์เปลี่ยนอีก

ตอนตีสองยี่สิบสี่นาทีวันเดียวกันแต่ไม่รู้โอนให้ใคร
ออนไลน์เฉยเลยประมาณสักสิบแปดวินาที
ก็นี่แหละค่ะเพราะมือถือของผู้เสียชีวิต
อยู่กับนายสมโชคหรือในปุ๊นะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะ ตัวพี่สาวของในปุ๊เนี่ย
พี่สาวของนายสมโชคเนี่ยนางธัญลักษณ์อายุสี่สิบห้า
ก็บอกว่าพาน้องชายมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
เพื่อยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้

แต่ก่อนหน้านี้น้องชายเอารถไปจำนำกับเพื่อน
แล้วเพื่อนเอาไปจำนำต่อกับนางสาวฟารีดาผู้เสียชีวิต
ก็มาปรึกษาน้องชายมาปรึกษาว่าทำยังไงดี
กลัวว่ารถจะถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่ดี

ถ้าไม่เอาเงินมาให้จะเอารถไปขายนะ
กันยายนก็เลยจ่ายดอกให้กับผู้เสียชีวิตไปห้าร้อย
กันยายนเอาเงินสดห้าพันไปถ่ายรถคืน
แล้วก็ให้น้องชายก็คือในปุ๊ไปเอาให้
ตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่ลูกสาวของผู้เสียชีวิตเห็น
ปุ๊ยื่นเงินให้ตัวผู้เสียชีวิต
แล้วมันก็แยกย้ายกันไปไม่ได้มีอะไรกันไม่ได้ติดต่ออะไรกัน
พี่สาวของในปุ๊ก็เลยบอกว่าก็ตกใจเหมือนกันนะ
วันนี้ตั้งใจพาในปุ๊น้องชายมาเจอตำรวจ

เพราะในปุ๊น้องชายทำงานก่อสร้างนานทีจะกลับมาบ้าน
บางทีโอ๊ยเป็นเดือนกว่าจะกลับมาบ้านที
แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าในปุ๊คนนี้แหละค่ะ
ที่ตำรวจแจ้งข้อหาและดำเนินคดี
มันมีข่าวมาว่า นัดคุณฟาริดาไปแถวแถวกระท่อมใกล้จุด เกิด เหตุอันนี้ยังไงพี่ ไม่ จริงไม่รู้ไม่จริง รู้แต่ว่าเรื่องรถอย่างเดียว นอกเหนือกว่านั้น ไม่รู้จริง ๆใช่อืม นอกเหนือกว่านั้นไม่รู้ใน วันนี้คือเราพี่กังวลอะไรไหม ไม่กังวลอะไรเพราะน้องบริสุทธิ์ใจ เขาพากันมาให้ปากคำแค่นั้น ใช่ เ พราะ น้องเป็นคนดี เขาก็ทำงานของเขา อืม วันนี้มากันหมดทั้งครอบครัวเลยไหมพี่ อื ม อืม
ตามปกติไม่ได้มีเรื่องยาเรื่องดูดบุหรี่กินเหล้าอะไรไม่มีทางนั้นกินไม่เป็นบุหรี่ไม่สูบ
ขอความเป็นธรรมให้น้องชายด้วยน้องชายไม่ได้ผิดอะไร
ให้ตำรวจเห็น
แต่พี่สาวก็ยืนยันว่าในปุ๊น้องชายเป็นคนดี
ไม่เกี่ยวไม่ได้เป็นคนฆ่านางสาวฟารีดา
ตอนนี้เขายังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่นะคะ